มาถึงเรื่องที่ชวนพูดคุยกันไว้ตั้งแต่เริ่มต้นรายการ

รถเมย์ขึ้นทางด่วนท่านคิดเห็นอย่างไรนะครับ

บางท่านนี่บอกว่าเสนอให้เลิกรถส่วนตัวเข้าเมืองดีไหม

หรือว่ารถติดบนทางด่วนต้องไปดูที่ต้นเหตุว่ามันติดจากอะไรกันแน่
อย่ามาโทษว่ารถเมย์ขึ้นทางด่วนทำให้รถติด

ก็สืบเนื่องมาจากนี้ครับมีรถเมษายนะฮะสายห้าหนึ่งห้านะครับ
จะสั่งระงับรถเมษายห้าหนึ่งห้าเนี่ย
ที่วิ่งระหว่างอนุโสรีชัยสมรภูมิไปนู่นนะฮะศาลายานครปฐม ห้ามขึ้นทางด่วน
ค่ะเพราะมีช่วงหนึ่งที่แบบโอ้โหจะรถติดจัดจัด
เขาก็เลยใช้วิธีการขึ้นทางด่วนดีกว่า จะได้หลีกเลี่ยงรถติดข้างล่าง
เดี๋ยวท่านจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมต้องกรมการขนส่งทางบกนะ
ไม่ใช่ขอสมกหรือคือกรมการขนส่งทางบกเป็นผู้ที่จะต้องอนุมัติเส้นทาง
ต่างนะฮะของรถสาธารณะนะครับเดี๋ยวทางกรมการขนส่งทางบก
เขาจะชี้แจงด้วยไล่เรียงกันไปเรื่อยก่อนนะครับ
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คคนนี้นะครับโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความเกี่ยวกับรถเมษายห้าหนึ่งห้า
ที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารตั้งแต่อนุสวรีชัยสมรภูมิไปถึงศาลายาจังหวัดนครปฐม
โดยผู้ที่โพสต์บอกว่ารถเมษายนี้จะถูกกรมการขนส่งทางบก
ยกเลิกสัมปทานเส้นทางการเดินรถ ที่จะวิ่ง ทางด่วนในช่วงเวลาเร่งด่วนนะฮะ
จะให้เลิกตั้งแต่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นต้นไป
โดยผู้โพสต์บอกว่าสาเหตุมาจากมีคนร้องเรียนเรื่องรถโดยสารวิ่งบนทางด่วน
ทำให้รถยนต์ที่เป็นรถปกติทั่วไปที่วิ่งบนทางด่วน
ไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทางทางกรมการขนส่งทางบก
เลยจะยกเลิกเส้นทางการเดินรถนี้ โอ้โหคนฟังเหตุผลแบบนี้แบบอื้อหือ อืม
ค่ะ อย่างนี้มันเอาใจคนใช้รถมากเกินไปไหม จริงแล้วทำไมคนที่ใช้รถเมย์ไม่มีสิทธิ์
ที่จะขึ้นทางด่วนเหรอ เขาก็จะรีบไปทำงานรีบกลับบ้านเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าขึ้นทางด่วนมันโอ้โหมันเร็วขึ้นกว่าเดิม
เขาก็บอกมันเร็วขึ้นอย่างน้อยน้อยเป็นชั่วโมงนะอ่า
ก่อนที่ท่านจะตำหนิติติงอะไรกันเดี๋ยวรอฟังเหตุผลของทางกรมการขนส่งทางบกนะฮะ
เพราะเขาบอกว่าไม่ใช่เหตุผลนี้นะครับมันมีเหตุผลอยู่นะครับ
ใจความสำคัญของคนโพสต์เนี่ยเขาพูดถึงปัญหาแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช่ว่าเขามาบอกอย่างเดียวเขาเล่าด้วยว่าปัญหามันเกิดจากอะไร ค่ะ
โดยเขาบอกว่าอย่างนี้ เส้นทางการเดินรถเมษายห้าหนึ่งห้าเนี่ยนะ
จากอนุสวรีชัยสมรภูมิไปศาลายาจังหวัดนครปฐมเนี่ยถ้าวิ่งเส้นปกตินะ
คุณเขมสอนมันจะมีช่วงหนึ่งจะต้องวิ่งผ่านถนนราชวิถี
แล้วไปแยกการเรือนไปผ่านหน้ามหาวิทยาลัยสวนดุสิต
ราชพัฒน์สวนดุสิตแล้วก็ไปผ่านสะพานกรุงทน
หรือว่าสะพานสังฮีซึ่งมันเป็นจุดที่รถติดแบบหนักหนาสาหัสมาก
จริงติดมากจริงไม่จำเป็นจะไม่ผ่านไปเลย โอ้โห
ใครใช้ตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยเวลาเร่งด่วนจะรู้ว่ามันสุดเลย
ทีนี้ไอ้จุดที่รถติดหนักแบบนี้เนี่ยหนักจนแบบชีวิตแทบไม่ต้องทำอะไรอะ
คนโพสต์บอก ถ้าติดอยู่ข้างล่างแบบนี้คุณดูซีรีส์จบได้เป็นตอนตอนอะ
จริงจริง ก็เลยทำให้รถเมษายนี้ห้าหนึ่งห้า
เขาใช้วิธีแบบนี้หลบเลี่ยงเส้นทางรถติดด้านล่าง
เพราะยังไงเขาข้ามไปนู่นปื๊ดไปอยู่แล้วนะครับ
ถ้าจะอยู่ผ่านแถวนั้นเขาก็ขึ้นรถเมษายอื่นกันได้เอาอย่างนี้
ขึ้นนู่นเลยทางด่วนถนนพระรามหก แล้วไปลงถนนสุรินทรเลย
ออกนู่นเลยไปสารยานครปฐม มันก็จะตัดปัญหารถติด
ตรงที่บอกเมื่อกี้ไปได้นะครับคนที่เป็นประชาชนทำงาน
ก็สะดวกรวดเร็วในการเดินทาง ทีนี้พอมีข้อความเผยแพร่แบบนี้ออกไป
โอ้โหชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะมากบอกว่าโอ้โห
อย่างนี้มันต้องทบทวนแล้วมั้งด้วยเหตุผลที่ว่าทำให้คนที่ใช้ทางด่วนที่เป็นรถยนต์
ปกติทั่วไปไม่สะดวกแบบนี้เนี่ยมันใจร้ายเกินไปไหมนะครับ
ผู้ที่ใช้บริการรถเมษายห้าหนึ่งห้าที่เป็นขาประจำนะครับ
ต้องเดินทางเขาก็บอกว่าไม่เห็นด้วยนะเขาก็ร้องเรียนด้วยนะเพราะว่าปัจจุบันปัญหาการจราจรติดขัดเนี่ย
มันก็เพราะว่าหลายคนเนี่ยแหละเลือกที่จะใช้รถยนต์ส่วนตัวในการเดินทางอะ อืม
ไม่ยอมใช้ขนส่งมวลชนสาธารณะกันหากเป็นไปได้อยากให้ทบทวน
อย่าไปห้ามไม่ให้รถเมย์สายห้าหนึ่งห้าขึ้นทางด่วนค่ะ
คือเขาจะห้ามในช่วงเวลาเร่งด่วนนะไม่ได้ห้ามทั้งวัน
แต่ช่วงเวลาปกติที่มันไม่ได้ติดช่วงกลางวันเขาก็ไม่ได้เดินทางกันอยู่แล้วไง
เขาต้องไปทำงานอะไรกันนะครับคนที่ใช้รถเมย์ยอมรับว่า
ถ้ามีคำสั่งแบบนี้ขึ้นมาจริงแล้วเป็นผลปฏิบัติจริงนะ
ตั้งแต่สามกรกฎาคมห้ามสายห้าหนึ่งห้าขึ้นทางด่วน
เขาก็คงต้องปรับชีวิตในการเดินทางใหม่ ต้องเผื่อเวลาในการเดินทางมากขึ้น
จากกรุงเทพชั้นในอย่างอนุสวรีชัยสมรภูมิ
จะต้องไปนู่นศาลายานครปฐมเนี่ยโอ้โหคือปกติถ้าขึ้นทางด่วน
มันย่นเวลาการเดินทางได้อย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ โอ้โห ถ้าขึ้นทางด่วนไม่ได้เขาบอกเขาตายเลย
จริงผมมองว่าไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่ามองว่าถามว่าเป็นทางเลือกดีกว่า
แต่ถามว่าเขาจะลดจำนวนคันไหมก็ต้องลองดูว่าถ้าลดจำนวนคันลงแล้วมันมีผล
หรือไม่มีผลก็ต้องพิสูจน์ดูครับ เออคือก่อนยกเลิกก็ต้องต้องต้องทดสอบดูก่อน
ถือว่า ถือว่าสั้นลงกว่า เราเรามองว่ามันสั้นลงกว่านะ
แต่ว่าไม่เคยจับเวลาสักเท่าไหร่แต่ว่ามองว่าปกติเราเราเคยขึ้นรถตู้ใช่ไหมฮะ
ที่เป็นเป็น ขึ้นทางด่วนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมีทางเลือกในการขึ้นรถเมล์ที่เป็นทางด่วนเนี่ย
อาจจะค่าบริการถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นช่องทางที่ทำให้เราเลือกได้
ซึ่งอาจจะต้องจัดสรรเวลาดีๆครับว่าถ้าเกิดรถขึ้นทางด่วนช่วงเร่งด่วนเนี่ย
อาจจะมีจำกัด จำกัดคันไม่ใช่ทุกคันก็ต้องรอเวลารู้เวลาขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้ค่ะหลายคนไม่เห็นด้วยนะคะครับคือเขาก็มองว่าจริงแล้วเนี่ย
ควรจะสนับสนุนให้ประชาชนใช้บริการรถโดยสารสาธารณะอืม
เพื่อลดจำนวนรถส่วนตัวเพื่อแก้ปัญหารถติด
แต่ถ้าไม่ให้รถเมย์ขึ้นทางด่วนหรืออ้างว่ารถเมย์ขึ้นทางด่วนแล้วทำให้รถติดเนี่ย
มันไม่แฟร์ เพราะว่าจริงแล้วคนที่เขาขึ้นรถเมย์เนี่ย ครับ
มันก็ช่วยนะไม่ต้องแบบโอ้โหถ้าทุกคนใช้รถส่วนตัวกันหมดเนี่ย
รถมันจะยิ่งเยอะนะครับก็เลยมีคนเข้ามารวบรวมลงชื่อกันค่ะ
เพื่อที่จะ save ห้าหนึ่งห้า Expressway เป็นแฮชแท็กเลยค่ะ
มีเฟซบุ๊คของนายชำนาญอยู่สะอาดผู้อำนวยการเขตการเดินรถที่หก
ก็โพสต์คลิปบรรยากาศที่พนักงานรวบรวมรายชื่อผู้ใช้บริการที่อยากให้รถเมล์สายห้าหนึ่งห้า
วิ่งบนทางด่วนต่อไปเขามีแฮชแท็กอย่างที่บอกนะคะ
เซฟห้าหนึ่งห้า Expressway รถเมย์ห้าหนึ่งห้าเนี่ยค่ะ ครับ
วิ่งจากอนุสวรีชัยสมรภูมิข้ามสะพานฝั่งกรุงทนไปสิ้นสุดที่ศาลายา
มีแปดเที่ยวนะคะในช่วงเช้าก็คือตั้งแต่ตีห้าถึงเจ็ดโมงครึ่ง
อันนี้วิ่งบนทางด่วนครับแล้วก็มีเจ็ดเที่ยวในช่วงเย็น
ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม เนื่องจากว่าการจราจรช่วงถนนราชวิถีติดขัด
รถเมษายนี้เพิ่งเริ่มทดลองเส้นทางนี้เมื่อสี่มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
จะให้เลิกสามกรกฎาคม เพิ่งทดลองสี่มิถุนายน
ก็ไม่ถึงเดือน ถ้าจะให้เลิกวันนั้นจริง ค่ะ ทีนี้ค่ะ
นายบัญชาร้อยศรีในท่าประจำสายรถเมย์ห้าหนึ่งห้าที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ก็เลยบอกว่า คือยอมรับนะว่า รถเมล์สาย ห้าหนึ่งห้า ขึ้นทางด่วนแล้วมันย่นระยะเวลาในการเดินทางได้จริงๆ เพราะเขาทำสถิติกันไว้ไง
จดบันทึกเอาไว้ว่าเออถ้าขึ้นทางด่วนกับไม่ขึ้นทางด่วนมันต่างกันขนาดไหน
ครับ อืม โดยเฉลี่ยคือครึ่งชั่วโมงนะคะ
กว่าเดิมอะครึ่งชั่วโมงถ้าได้ขึ้นทางด่วนนะส่วนในอนาคตจะยกเลิกเส้นทางนี้หรือเปล่า
ในการขึ้นทางด่วนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารของเขตการเดินรถที่จะเป็นผู้สรุป
ตอนนี้ทุกคนก็ทำงานตามปกติเพราะยังไม่มีคำสั่งยกเลิกก็ยังขึ้นทางด่วนอยู่นะคะ
เร็วไหมมันมันก็เร็วขึ้นกว่าเดิมอะเร็วขึ้นกว่าเดิมเร็วขึ้นกว่าเดิมนะ
ที่ดูจากเวลา ครับเร็วขึ้นกว่าเดิมเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็น
ครับ แค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็น แต่ก็เพิ่งเพิ่ง ไม่รู้เขาแผนเขาทำยังไง
ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่แต่หมายถึงว่ามันยังอยู่ในระยะของการทดลอง
เส้นทาง เขาว่าเขาทดลองวิ่งก่อนนะทดลองวิ่งดู
คือณตอนนี้ยังวิ่งอยู่นะแต่คำสั่งที่ให้หยุดตั้งแต่สามกรกฎาคมที่จะครบเดือน
พอดีเนี่ยที่เขาทดลองวิ่งอะไรกันมาเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีผลในทาง
ปฏิบัติไหมแต่กรมการขนส่งทางบก ที่ถูกระบุ
ว่าเป็นผู้สั่งยกเลิกเนี่ยนะครับเขาชี้แจงอย่างนี้นะฮะ
กรมการขนส่งทางบกบอกว่าเอาอย่างนี้ก่อนหนึ่งที่บอกว่ายกเลิกไม่ใช่ยกเลิกทั้งสายนะครับ
สายห้าหนึ่งห้ายังวิ่งเหมือนเดิมนะครับอนุสวรีชัยสมรภูมิถึงศาลายานครปฐมนะฮะ
ส่วนที่ให้ยกเลิกก็คือเรื่องของการขึ้นทางด่วน อ่า ค่ะ
เพราะว่ามันมีปัญหานะครับไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องคนใช้รถยนต์ส่วนบุคคลบนทางด่วนแล้วรถติด
แล้วเขาร้องเข้ามาแล้วก็เลยโอ้โหอย่างนี้อย่าให้รถเมย์ขึ้นเลยอันนี้ไม่ใช่
แต่มันเป็นปัญหาเรื่องการขออนุญาตอย่างถูกต้องนะครับ
กรมการขนส่งทางบกระบุว่าสาเหตุที่ต้องมีคำสั่งยกเลิกการเดินรถขึ้นทางด่วนของรถเมษายห้าหนึ่งห้า
เนื่องจากว่าทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก
มีหนังสือขอทดลองเดินรถขึ้นทางด่วนศรีรัฐ เริ่มจัดการเดินรถตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสอง
เป็นต้นมาซึ่งเขาก็เริ่มมาแล้วนะครับ โดยสำนักการขนส่งผู้โดยสาร
ได้ไปตรวจสอบรายละเอียดเส้นทางเดินรถโดยสารแล้วปรากฏว่า
เส้นทางที่ขอสมกขออนุญาตทดลองเดินรถขึ้นทางด่วนนั้น เส้นทางนี้
ยังไม่ได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลาง กรมการขนส่งทางบกจึงมีหนังสือด่วน
แจ้งไปยังขอสมกให้ทราบว่า กรมการขนส่งทางบกไม่อาจพิจารณาให้ขอสมกทดลองเดินรถโดยสาร
ตามที่ขอมาได้ค่ะคือที่ขอมาเนี่ยอนุญาตไปเนี่ยคือตอนนั้นยังไม่ได้ไปดูว่า
คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางที่เขาต้องอนุมัติก่อนเขายังไม่ได้อนุมัติ
ทีนี้พอเดินเดินรถมาแล้วระยะหนึ่ง กรมการขนส่งทางบกบอกว่าเอ้า
มาเห็นว่าคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางเขายังไม่ได้อนุมัติ
เพราะฉะนั้นก็ต้องหยุด แล้วก็แจ้งให้ขอสมกรไปยื่นขอเส้นทาง
ไปขออนุญาตให้เรียบร้อย ค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเดินรถในเส้นทางนี้
หากประสงค์จะเดินรถต่อ อืม แต่ถ้าเป็นลักษณะการทดลอง อ่า ค่ะ
ที่เขาขอนี่คือขอทดลองนะ ถ้าเป็นลักษณะการทดลองเดินรถ
ขึ้นทางด่วนแบบเนี้ย ต้องไม่ใช่การเดินรถในลักษณะของการประกอบ
การขนส่งผู้โดยสารก็คือหมายถึงว่าหากจะนำรถโดยสารประจำทาง
ทดลองเดินรถในเส้นทางที่ขอไว้ คุณต้องไม่เก็บเงินค่าโดยสาร
ทางราชการเรื่องของขั้นตอนกระบวนการในการ
ขออนุญาตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ใช่ถ้าขออนุญาตได้รับถูกต้อง
เป็นการทดลองการเดินรถนั่นหมายความว่า
คุณจะไปเก็บเงินเป็นเชิงพาณิชย์ผู้โดยสารอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้
โอ้โหนี่รุงตุงนัง
ทำยังไงให้ประชาชนใช้ชีวิตอะไรที่มันได้ง่ายกว่านี้ไหม
เพราะคนก็จะงงว่าถ้าทดลองแล้วเออดีมันเร็วขึ้น
คนก็อยากให้ทำต่อไงแต่ทำต่อไม่ได้
มันติดเงื่อนไขเรื่องของการขออนุญาตเอ้า ก็ต้องหยุดไว้ก่อนอีกแล้วก็ว่ากันใหม่
แต่ถ้าอนุญาตแล้วมันจะมีเรื่องการเก็บค่าโดยสารก็เหมือนรถไฟฟ้าใช่ไหม
เวลาเขาเสร็จเขาจะทดลองใช้ช่วงทดลองใช้เขาก็ต้องไม่เก็บค่าโดยสาร
แต่พอเขาจะเดินรถจริงอันนี้เขาต้องเก็บเงิน
ค่ะ งั้นก็ต้องรอทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนกระบวนการ
คือถ้าฟังจากกรมการขนส่งทางบกเนี่ยยังไงต้องหยุดก่อน
แล้วไปขออนุญาตก่อนส่วนจะเก็บเงินไม่เก็บเงินเดี๋ยวค่อยว่ากัน